ชอบร้านหมูกระทะที่สารคามจังเลยอะ มีความเตาแก๊สเป็นถัง เออเลิศ
ดูน่ากลัวดี เลิศเลิศเลิศเลิศเลิศเลิศเลิศเลิศ
เนี่ยเราก็เปิดแค่นี้เองครับไม่ได้เปิดแรง แค่นี้ก็ร้อนแล้ว
ครับผม มันจะร้อนเรื่อยๆครับ

แต่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยมี อะไรแก๊สลงแก๊สรั่วหรือว่าไฟไฟลุกอะไรไม่มีเลยใช่ไหม เพราะมันส่วนใหญ่มันมี safety ของมันอยู่หรือว่ายังไงในถัง ไม่ครับไม่มีครับ เอ่อมันเราจะไม่ได้เปิดแรงครับเราเปิดแค่หัวนิดเดียวแล้วก็ข้าง
ตรงหัวแก๊สเราก็เร่งนิดเดียวเองครับไม่ได้เร่งเยอะครับ ก็
ปกติถ้าอยู่บ้านก็ใช้ถ่านนะครับ แต่ถ้าพอมาอยู่ในเมืองก็
ร้านบางร้านก็ไม่มีนะครับ
มันสะดวกเหมือนกันใช่ไหม

ผมก็ได้ทั้งสองครับแต่ส่วนมากก็ชอบแบบเตาถ่านมากกว่า
มันจะปลอดสารพิษแล้วก็ได้ กลิ่นที่หอมมากกว่าครับ

ใช่ครับแบบเวลาหิวอะไรแบบนี้ก็มากินได้เลยครับก็ สะดวกสบายด้วยครับ
ใช่ครับ
มันก็ไม่มีนะครับ